แต่ว่าสาววุ้นเส้นเนี่ยด้วยความว่าโสดแล้วก็เสน่ห์แรง

เมื่อวานเข้ามารายการแชร์ข่าวสาวสตรอง

อะไรยังไงใช่หนุ่มในหรือเปล่า

ค่ะปัวเมอร์ รูปนั้นเป็นรูปของเอ่อ

เป็นช่างภาพที่ไปทริปด้วยกัน

เพราะว่าเราก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะ

มีทั้งทริปเที่ยวที่เราเสียตังค์

งานละครเนี่ยก็ต้องแบบโอกาสดี

ลาเหมาะสมจริงถึงจะได้เห็นกัน ตั้งใจว่าปีนึงรับกี่เรื่องคะคิดว่า

มีงานทั่วไปที่เราอยู่ในวงการ

รับ สี่พัน วันก็ได้เลยนะคะคุณผู้ชม

ส่วนข่าวดีเพื่อนซีเจนนี่จะแต่งงานกับมิกกี้ปลายปี
วุ้นเส้นบอกว่าในฐานะตัวเองได้เป็นเพื่อนเจ้าสาว
ในแก๊งนางฟ้าเขาก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แต่ว่าเพื่อนอีกคนที่ไม่ได้โดนแท็กชื่อในอินสตราแกรม

ทำไมทำไมเจนนี่ไม่แท็กหา

เดี๋ยวไปถามเพื่อนซีคนนี้หน่อยดีกว่าว่า
ตกลงเพื่อนคริสจะได้ไปหรือเปล่า
ตอนที่ทราบข่าวนี้แบบว่าก็ดีใจ
แล้วก็แบบเหมือนแบบแฮปปี้มาก
เพราะว่าเพื่อนคือเวลาเห็นเขามีความสุข
เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาสมควรที่จะมีความสุข

หลายคนว่าคริสจะได้ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะไม่แน่ใจ

ก็เดี๋ยวก็น่าจะเป็นเดี๋ยวเจนนี่เขาก็คงตัดสินใจเองแหละ

วุ้นเส้นก็บอกโอ้เธอทำไมถามฉัน